คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยค่ะ
มาดูในส่วนงานที่เขาเรียกตัวเองกันว่าเป็นด่านสุดท้ายของสถานการณ์นี้
ก็คือทางวัดพระสับปะเหลอที่นำร่างของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ไปประกอบพิธีทางศาสนาก็คือชาปนกิจศพเนี่ยนะคะ
หลายวัดเริ่มออกมาบอกแล้วว่าโอ้โหจำนวนผู้เสียชีวิตที่มาชาปนกิจที่วัดเนี่ยเยอะ
อย่างที่นี่ค่ะแต่ก่อนวันละสามสี่ศพ
เดี๋ยวนี้วันหนึ่งเป็นสิบศพเตาเผาพังคุณผู้ชม
ต้องใช้เตาเผาสำรองกันแทนนี่คือที่วัดราชประคองธรรม
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรี ร่างของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ทยอยนำมาเผานะคะแต่เดี๋ยวนี้ต้องใช้เตาสำรองแล้ว
เพราะว่าเตาเมนหลักของวัดเนี่ยพังค่ะ
วัดนี้ก็มีกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรีทำหน้าที่เป็นสับปะเรอค่ะ
เพราะว่าต้องจัดการทุกขั้นตอนนะคะนี่นะคะ
รับศพยกลงขึ้นเตาเผาศพ
กรรมการมูลนิธิสยามนนทบุรีนายภัยรัฐสุดทูปบอกว่า
ก็ที่วัดราชประคองธรรมเนี่ยเปิดรับเผาศพผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าฟรีค่ะ
ตั้งแต่สี่พฤษภาคมช่วงแรกวันหนึ่งก็สองสามศพ
ช่วงนี้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบศพ

เยอะสุดเนี่ยวันหนึ่งสิบหกศพนะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่หดหูใจนะคะ
ตั้งแต่ทางวัดรับเผาศพผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าฟรีเนี่ยค่ะ
เผากันมาไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบศพแล้ว
เมนหลักนี่ใช้งานไม่ได้แล้วเตาพังแล้ว
ต้องซื้อเตาสำรองมาใหม่
ทุกศพที่มาที่วัดก็จะมีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสยามนนทบุรีนี่แหละ
ขับรถไปรับจากโรงพยาบาลแล้วก็ดำเนินการให้เสร็จสับเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ที่เขาก็ต้องดำเนินการให้หมดทุกขั้นตอน
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่เสี่ยงอะค่ะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
อย่างเช่นเนี่ยคิวหนึ่งสองสามสี่ที่ไหนพร้อมเราส่งรถไปรับ เพื่อที่จะทำงานให้เร็วขึ้นเพราะว่าผู้เสียชีวิตรอไม่ได้เพราะไม่ได้ฉีดยารักษาศพ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบเข้าดำเนินการโดยด่วนแล้วก็กลับมาที่วัดของเราถ้า
เราเตาไม่พอก็ส่งไปวัดข้างๆที่ในเขตปกครองของหลวงพ่อผมเนี่ยครับเท่าที่มีใบมรณบัตรยืน
นะครับของทางวัดราชประคองทำเองอยู่ประมาณสักร้อยห้าสิบกว่าแล้ว โควิดครับโควิดล้วนๆนะครับ ประมาณร้อยห้าสิบกว่า

เรื่องคนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่สิ่งของสำคัญ

พอเผาไปเนี่ยหัวเผาก็ไม่ทำงานอะไรติดติดดับตลอดเวลาเผาไปซ่อมไป
แต่ตอนนี้เราได้จัดสร้างเมนสำรองซึ่งอยู่ด้านหลังนี่แหละครับ
ก็เป็นเมนใหม่แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ไม่เต็มที่ครับ
เพราะว่าจะต้องรันอินเรื่องของระบบอิฐที่จะต้องค่อยๆเพิ่มความร้อนไป ทางมูลนิธิสยาม นนทบุรีก็เลยบอกว่าอยากจะให้นึกถึง บุคลากรด่านสุดท้ายอย่างพวกเขาบ้างอะนะคะก็ อยากจะได้ชุด พี พี อี แอลกอฮอล์อุปกรณ์ต่างๆในการป้องกันเพื่อใช้ในการเก็บศพแล้วก็นำศพไปเผาที่วัดก็ฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ เผื่อจะช่วยเหลือไปทางมูลนิธิได้ ท่าน ร่วมกับมูลนิธิสยาม ครับครับ